ช่วยเหลืออะไร ช่วย เหลือ ช่วยเหลือคนยากจน เอา
แล้วตัวเองไม่ลำบากเหรอ หนูก็ลำบากเหมือนกัน
แล้วเอาของมาให้คนอื่นก็ทำไมทำไมไม่เก็บไว้กินไว้เอง
ก็เห็นว่ามีพอ

มี พอไว้ไว้กินมั่งเพื่อปันพอเพื่อปันให้คนอื่นก็กินมั่ง ก็เลย
แล้วก็ เพื่อปันให้คนอื่นเขา อ๋อ
เห็นใจเขา แล้วได้เงินมาจากไหนอะ

ท่าน รัฐบาลรัฐบาลเขาให้มาเท่าไหร่ ช่วยเหลือ

แล้วเราก็เลยซื้อของมาให้โครงการแบ่งปัน

ก็คิด ว่าหนูก็ อยากจะซื้อของมาให้เขาอะ เอามาใส่ตู้ไว้ ให้เขา มั่ง นก็ได้ อ๋อ อืมโอ
ขอบคุณมากเลยนะคุณคนลำบากหลายคนเขาจะได้กินกัน

เอาแล้วตัวเองไม่ลำบากเหรอ หนูก็ลำบากเหมือนกัน ลำบากแต่ว่า แล้วเอาของมาให้คน

ก็เห็นว่ามีพอ

ก็เลย พอ ไว้ไว้กินมั่งเพื่อปันพอเพื่อปันให้คนอื่นก็กินมั่งแล้วก็เพื่อปัน